เรื่องราวดีกันหน่อยดีกว่าของน้องคนหนึ่งอายุสิบแปดปี
อายุสิบแปดปีอย่างพวกเราในอดีตก็เรียนหนังสือ

มันแช่แข็งแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นแล้วเหรอ?
เลิกนับอายุ ใช่ เลิกนับแต่ตอนสิบแปด ไม่น่าจะพูดเรื่องอายุมันคาที่อยู่ตรงนั้น สิบแปดนะ โอเค
สตาร์ฟไว้แค่นั้นแต่น้องอายุสิบแปดคนนี้เขามีอนาคต

นอกจากจะเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานเป็นรอปภหารายได้เสริมแล้วเนี่ยนะคะครับ
น้องเขายังตั้งใจมุ่งมั่นสอบ แล้วสอบติดสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย
เก่งจัง น่าชื่นชมมากค่ะ
รปภรปภ โอ้โหเพลงอะไรนะคุณคุณ รปภรปภ รักษาความปลอดภัย แต่น้องเขาเก่งจริงๆอะต้องยินดีด้วยเลย
หนุ่มคนนี้ก็คือนายวีรพงษ์แซ่หารนะคะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่วัดเจดีหลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะน้องคนนี้เพราะว่าอายุเพียงแค่สิบแปดปีแต่ก็ทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน
ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ใช่เขาไม่งอมืองอเท้าไม่ขอคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว โอ้น่าชื่นชม
หารายได้มาเลี้ยงตัวเองให้ได้เรียนหนังสือนะคะด้วยการมาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนี่แหละ
ขยันขันแข็งหาเงินเก่งอย่างเดียวไม่ว่า สมองดีมีความตั้งใจดีด้วย เพราะว่าน้องเขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเรียนสัตว
ไม่ใช่แค่ฝันไง ขยันอ่านหนังสือแบ่งเวลาเรียนแบ่งเวลาทำงานแบ่งเวลาอ่านหนังสือจนท้ายที่สุดเนี่ยก็สอบติดที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามที่ตั้งใจได้ ค่ะ สุดยอด
น้องเขาบอกว่าเรื่องราวของเขานะจริงไม่ได้คนเชียงใหม่หรอกเป็นคนจังหวัดน่าน
ตั้งแต่มปลายมาก็ทำงานพิเศษมาเพื่อส่งเสียตัวเองเรียนมาโดยตลอด
เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับที่บ้าน และหลังจากเรียนจบม หก แล้วนะคะ
ก็มักรักษาความปลอดภัยที่วัดเจดีหลวงวรวิหารแห่งนี้
เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างก่อนที่จะไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัย
จนรอการสอบรอการประกาศผลปรากฏว่าน้องนี่นะสอบติด สอบ
แล้วไม่ได้ติดที่เดียวนะติดถึงสองแห่งเลย
โอ้โหหล่อเลือกได้เลยแบบนี้

แล้วก็ติดสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ ครับแล้วทำไมถึงเลือกคณะสัตวแพทย์ครับ จริงๆตอนเด็กผม ชอบสัตว์มากๆครับแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นหมอตั้งแต่ช่วงมต้นครับแล้วมปลายก็เริ่มเตรียมตัว

มีความไฝฝันก็ตั้งใจ
ขยันเรียนแล้วก็ยังขยันดูแลตัวเองด้วยกัน

จะได้เป็นหมอหมอสัตวแพทย์

ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ
ก็ดูน้องเขาเป็นแรงบันดาลใจเนาะ

แปลว่าเป็นสัตวแพทย์เนี่ยต้องแบบรักสัตว์ด้วยนะ

ต้องจิตใจน้องเขาต้องเป็นคนจิตใจดีมากแน่นอน
ที่สำคัญคือมีความฝ่ายฝันมีความมั่นใจ

ไม่ได้งอมืองอเท้าไม่ได้รอ

เป็นตัวอย่างแบบนี้ทำให้พวกเราเองก็

แรงบันดาลใจนะที่เขามาเป็นรอปภเนี่ย